My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว
คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อ

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เชฟปิงเชฟเอเชฟบอสเชฟเกมเชฟคิดเชฟกันเชฟนัท

นับไงว่าว่าแบบตอนนี้เชฟกระทะหล่อของเราเนี่ยมีกี่คนแล้ว

ก็เพียบอะก็เยอะมากเลยเฮ้ยรายการมันสุดยอดมากๆเลยร่วม
รวมเชฟกระทะหล่อเข้ามาได้เยอะขนาดนี้มันปลื้มปิ่มอะ
นี่ที่พูดมาเมื่อกี้ยังนับขาดนะพี่กาว

ขนาดนั้นหน้าตาจิ้มลิ้มเหมือนแบบว่าดูดีมาก

พ่อค้าขนมจีบหน้าตีของเรา
วันนี้น้องแพนนะเขาจะมาสอนวิธีการตำน้ำพริกนะคะ สูตรตำรับแบบคุณแม่เขาเลย

มาแล้วเหรอ ไม่ลืม มาแล้วใช่ไหม นี่เล
จะวิ่งไปไหนยังพูดไม่จบเลย
ไม่รอ นี่วิ่งไปหาเชฟแพนก่อนเหรอ

เชฟกระทะหล่อ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เรามีนัดกับเชฟแพลน
พ่อค้าหน้าตีดีกรีหนุ่มนักกฎหมาย
ครั้งที่แล้วสูตรขนมจีบของเชฟแพลน
ทำให้สองแม่บ้านอ่อมไอซ์เชื้อเฉือนคะแนนกันไปแค่จุดหนึ่งคะแนน
เล่นเอาหายใจไม่ทั่วท้อง
ส่วนอาทิตย์นี้เชฟแพลนก็เตรียมเมนูประจำตระกูล
ที่ขอสูตรมาจากคุณแม่อย่างน้ำพริกกะปิกุ้งแห้ง
มาให้พิธีกรทั้งสองได้มาแข่งกันตำ
เพื่อชิงคะแนนกันอีกครั้ง
อย่ารอช้า เตรียมครกเตรียมสากเข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ เจอกันอีก ครั้งหนึ่งแล้ว

เมื่อกี้คิดถึงอยู่เมื่อเชื่อวันทุกลมหายใจเข้าออกทุกวินาที

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเชฟ พันได้แบบว่าทำให้พวกเราเนี่ย ค่ะ
ได้รู้ว่าการทำขนมจีบนั้นไม่ง่ายเลย

มันยากตอนที่จีบนี่แหละตอนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย

จะได้มาส่งให้ถึงที่ด้วย ใช่
แต่วันนี้ค่ะในเมื่ออยากจะเป็นคนในตระกูลของเชฟพลันแล้วครับผม
อันนี้เป็นเมนูแบบเมนูเด็ดประจำตระกูลใช่ไหม?

เป็นน้ำพริกกะปิตำรับคุณแม่ครับ

กุ้งแห้งก่อนนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก อืม

ทีนี้ตามด้วย
เป็น พริกขี้หนูครับ พริก

ถ้าอยากให้สีมันสวยก็ใส่
แดง เขียว

ก็คือให้ทำไปชิมไป

น้ำพริกกะปิมันสามารถเติมเติมได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ

ทีนี้เราก็จะเป็นกะปิครับ

ใส่ช้อนเดียวอันนี้เราตำแบบว่าไม่เยอะมากครับ

ทีนี้สูตรคนที่ว่าเป็นมะเขือพวง ค่ะ
ก็เอามาบุบๆนิดนึงนะครับ
ทีนี้พอเสร็จก็เป็นน้ำตาลปี๊บ
ก็เราแต่ว่าอยากให้ออกรสประมาณไหน

ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็มาปรุงรส ครับต่อเลยค่ะ
ก็จะเป็นมะนาว
ครับผม โอ้ เปรี้ยวนะเนี่ย

ที่จริงแล้วบางสูตรเนี่ยอาจจะไม่ใส่น้ำปลา
เพราะว่า เรามีเราเรามี กะปิแล้วแต่เราใส่แบบนิดนึงก็ได้ครับ มันเค็มอยู่แล้ว
อะคลุก อืม

ถ้าเกิดสมมุติว่า น้ำเรา น้ำน้ำของกะปิเนี่ยยังเยอะ
ผม หรือว่าถ้าอยากได้แบบเนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ

ครับ ก็ปรุงร
ทีม

ยังไม่รู้เลยว่าเชฟเนี่ยออกมารสชาติยังไง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำออกมารสชาติแบบไหน
เพราะช่วงหน้าเราสองคนจะต้องมาแข่งกันแข่งกันตำ